พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวนี้กันหน่อยเมื่อหลานนำเรื่องราวของคุณยายอายุ แปดสิบสาม ปีเนี่ยมาโพสต์
ขอความช่วยเหลือหน่อยเพราะว่าคุณยายเองก็อายุแปดสิบสามแล้วใช่ไหมคะ
ป่วยเป็นมะเร็งในโพรงจมูกมานานกว่า สิบสอง ปี
มะเร็งมันกัดกินจนทะลุเนื้อตรงโพรงจมูกไปแล้ว
หมอบอกว่าให้งดฉายแสงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นอันตรายกันไปใหญ่
บอกให้ผ่าตัดยายเองก็บอกโอ้ยายไม่อยากผ่าตัดเลยเพราะว่าอายุก็มากแล้ว
กลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้
คุณผู้ชมคะเรื่องราวนี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งก็นำภาพแล้วก็ข้อความ
มาขอความช่วยเหลือจากยายที่ป่วยเป็นมะเร็งกัดเนื้อหายจนทะลุโพรงจมูกไป
หมอเนี่ยบอกให้หยุดฉายแสงแล้วเพราะว่าจะมีอันตรายต่อระบบประสาท
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปยังบ้านของคุณยายคนนี้นะคะ
อยู่ที่บ้านหองไฮตำบลโนนกลางอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี
ทราบชื่อคือนางน้อยอายุแปดสิบสามปีก็ยืนรดน้ำต้นไม้อยู่แบบนี้ค่ะ
อยู่หน้าบ้านก่อนจะมานั่งทำแผลคือนั่งทำแผลแบบนี้
หน้าบ้านเป็นประจำทุกวันยายเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
ป่วยมาสิบสองปีแล้วอาการเริ่มแรกตุ่มขึ้นที่บริเวณจมูกก่อนจะลุกลาม
ยายใหญ่ขึ้นก็เดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลประจำอำเภอ
ถึงรู้ว่าเป็นมะเร็งนะคะก็เลยถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี
แพทย์รักษาทั้งให้ยามาทานทั้งฉายแสงอาการไม่ดีขึ้นเลย
ก็ต้องเสียเงินค่ารักษาจำนวนมากนำโฉนดที่ดินไปจำนอง
เพื่อนำเงินมาเป็นค่ารักษาต่อมาแพทย์แจ้งว่าไม่สามารถรักษาด้วยการฉายแสงต่อได้แล้ว
เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อระบบประสาทจะทำการผ่าตัดแทน
ยายบอกว่าอายุมากแล้วไม่ขอผ่าตัดได้ไหม
ตอนนี้ยายหันไปรับยาที่วัดพร้าวเนี่ยนำมาทาแผลแทน
เพราะว่าอาการป่วยเองก็ยังไม่หายค่ะก็สร้างความเจ็บปวดอย่างมากค่ะ
ก็ไปอุบลอีก ไปก็ไปรักษาอยู่ศูนย์มะเร็ง รักษาศูนย์มะเร็งก็เขาก็ว่าได้ไปปีนี้ ยายก็เที่ยวอยู่หันตั้งเขาได้ปีสองสามปี เที่ยวศูนย์มะเร็งมันก็บ่หาย แล้วก็เขาก็ว่าพอคิดคือกัน พวกศูนย์
โอ้โหแผลคุณยายน่ากลัวมาก
ค่ะคงจะเห็นได้ถึงความเจ็บปวดของคุณยาย
ที่ต่อสู้กับโรคนี้มาถึง สิบสอง ปีนะคะ
ล่าสุดนายฤสวรรค์เทพิทักษ์นายอำเภอพิบูลมังสาหาร
ก็สั่งให้ประหลัดอำเภอแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือแล้ว
ก็มีการเปิดบัญชีธนาคารรับความช่วยเหลือ
ประชาชนสามารถบริจาคช่วยคุณยายได้นะคะ
ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาเทสโก้โลตัสพิบูลมังสาหาร
หมายเลขบัญชีขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้วบอกให้ฟังชัดๆกันอีกครั้งหนึ่ง ครับ
ชื่อบัญชีมีสามคนนะคะคือนางน้อยธนูผายผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ
และประธานอสมในพื้นที่ค่ะ
ก็ช่วยกันนะฮะให้คุณยายเขารักษาตัวเองกันต่อไป